ช่วงนี้หลายคนตกงานนะคะแต่จะเอาคำว่าตกงานไปเป็นข้ออ้างในการเป็นโจร
ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่หนุ่มคนหนึ่งค่ะ ตกงานค่ะ ไม่ได้
เปลี่ยนอาชีพไปเป็นขโมยตระเวนใช้คำว่าตระเวนเลยนะ
เพราะเขาก่อเหตุหลายที่ตระเวนไปขโมยโทรศัพท์มือถือที่หลายคนบางทีลงจากรถแล้วก็ลืมเอาไว้ไง
ไว้ในช่องของรถจักรยานยนต์นี่เป็นภาพนะคะที่เกิดขึ้นกับหนึ่งในผู้เสียหายค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เนี่ยค่ะชื่อว่านายอนิรุธนะบุญเกิดค่ะ
เดินย่องเข้าไป มองซ้ายมองขวาปลอดคนละไปหยิบโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายค่ะ
ซึ่งเป็นผู้หญิงเขาขี่มาจอดไว้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อในอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
แล้วก็เดินไปซื้อของในร้านแต่เธอเนี่ยลืม ไอโฟน หก เอส พลัส ไว้ในช่อง
ใส่ของของรถจักรยานยนต์ เขามาแอบดูก่อนนะเดินสอดส่องดูก่อน
เอ้า มีคนลืมจริงตีเนียนเลยค่ะจกไปเลยฉกไปเลยโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็เอาไปที่ร้านมือถือแถวสันติธรรมให้ช่วยปลดล็อกให้แต่ทางร้านปลดล็อกไม่ได้
อีกทั้งโทรศัพท์มือถือก็ไม่มีที่มาที่ไป
ผู้ต้องหาก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือไปโยนทิ้งซะเลยเพราะว่าขายไม่ได้
ซึ่งหลังจากถูกจับ รับสารภาพค่ะบอกทำเจ้าหน้าที่ก็ลงไปงมค้นหา
เพื่อที่จะเอาของกลางขึ้นมาดำเนินคดี
ก่อนที่จะพาผู้ต้องหาไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุ

เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ลำบากเขาต้องไปงมหาแบบนี้
จากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ต้องหารายนี้นายอนิรุธเนี่ยนะคะ
เคยต้องโทษคดีรักทรัพย์ในเคหสถาน
โดยใช้ยานพาหนะพ้นโทษออกมามีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตอนนี้กำลังหางานทำแล้วก็มาเจอโควิดเล่นงาน
ก็เลยเร่ร่อนไปทั่วสุดท้ายก็ต้องกลับไปทำเหมือนเดิมค่ะ
ลักทรัพย์แล้วก็ถูกจับได้อีกครั้งค่ะ